เผยภาพชุดทำบุญตักบาทในวันเกิด

นี่คุณใส่ชุดกระโปรงสีทอง

ชุดสีทองอร่ามคุณ
มีชั้นแผงช่วงคอพร้อมระบุแคปชั่นว่า
คุณอลังการสร้างเมืองโปรดเรียกชื่อฉันในนามนี้ว่า
นามที่ฟ้าประธานว่ะ

นางคือใครอะ

ชาวเน็ตก็ภาพนั่นนางก้มเงยเห็นไหมล่ะ

ปลาใหญ่เลยเธอวันเกิดนั่นชื่ออนุวัฒน์น่ะเนี่ย ชุดผูกโบที่ผมน่ารักจะดูสิชุดเต็มมากจริง
ตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงคลองหลอดฉันเคยโดนไปคัตเตอร์

เหลียวมองนี่เห็นไหม น่ารักดีเป็นคอนเทนต์นิดนึง นางไปสร้างคอนเทนต์เนาะ ยิ่งช่วงนี้ไม่มีคนคุณแม่นอนเล

วัดสวัส นี่ไงวัดสวัสดิ์เธอ
สำหรับเรื่องเสื้อผ้าทุกชิ้นคืองานศิลปะ

คือกระบวนการผ่านความคิดการวางแผนก่อนอื่น

เรื่องจะแต่งตัวนะฮะให้ถูกใจของตัวเองถ้าใครชื่นชอบนะฮะเรืองก็ขอขอบคุณถ้าใครที่ไม่ชอบก็เรื่องของมึง อุ้ย นะแฮชแท็กแต่งตัวเพื่อสร้างความสุข

พาคุณไปไม่ได้ไม่ไกลหรอกค่ะ

แต่ชุดสวยจริงตัดเต็มมากอันนี้

ไม่บ้งอย่างนี้ต้องถือว่าปัง เขียนว่าบ้งเมื่อกี้ อันนี้สิ

มันรู้เรื่องหน่อย ปอปลาน่ะหางมันต้องยาว มันบอใบไม้แล้วก็ขมวดไม่โทรตรงหางอีก
โดนแล้วโดนแล้ว เธอเห็นในไอจีน่ะ อะไรกัน
เมื่อก่อนเนี่ยเธอไม่เห็นจะดัดจริตอย่างนี้แล้วเมื่อก่อนทำบ้าบอทำได้หมดเนอะ
เมื่อก่อนดูสิเพื่อเงินที่เราทำกันได้เนอะเธอเนาะ ไม่ผมไม่ได้อยากทำเลย
ทำอะไรกัน นะคะ เทปนี้ผมจำได้เลยผมอะเป็นเทปที่ผมบอก
ไปบอกกับทางทีมงานตีท้ายครัวเลยนะเทปเป็นเทปนี้เลย ทำอะไรอะ
บอกอย่าให้กูต้องมาทำอะไรอย่างนี้อีกได้ไหม เธอยังไม่มีลูกกันตอนนั้น
เพราะว่ากูมีลูกแล้วมีแล้วมีแล้วบอกกูแก่แล้วอย่าให้กูต้องมาทำอย่างนี้เลย
คนเราก็มีประวัติศาสตร์เหมือนกันเนอะ เออ
เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกันเนอะ มันต้องมี โอ้ยิ่งกว่านี้ยังเคยทำเลย
แต่งชุดในอะไรนะหนังพจน์อานนท์อย่างนี้

เนี่ยเออให้มันดูคุณนั่งบางทีคุณนั่งอย่างเงี้ยคุณนั่งแบบ นั่งผุบหน่อย